ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณพระบรมมหาราชวังกันหน่อยนะคะ
อย่างที่คุณทัศนัยได้บอกไปว่าวันนี้ในวันแรกที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าไปชมวัดพระแก้วได้ตามปกติ
หลังจากที่ปิดมาเป็นเวลากว่า สิบแปด วัน
ภาพรวมเห็นว่าการเดินทางหลายๆอย่างยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นักค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกับคุณทิตาภาสิริพิพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากพระบรมมหาราชวังเชิญค่ะ
นักท่องเที่ยวจากหลากหลายประเทศกว่า ห้าพัน
ทยอยเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
โดยหลายคนก็ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ด้วยการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสุภาพ
รวมถึงต้องยอมเดินอ้อมหลายรอบเพื่อที่จะเข้ามาพื้นที่นี้ค่ะ
นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าชมพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าการเดินทางมาอย่างที่นี่จะไม่สะดวกเหมือนปกติ
เพราะรอบๆท้องสนามหลวงปิดถนนหลายสาย จึงทำให้นักท่องเที่ยวต้องเดินอ้อมหลายรอบ
เพื่อที่จะเข้าไปชมด้านในของพระบรมมหาราชวัง
โดยไกด์นำเที่ยวเองก็ยอมรับว่าต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวระยะหนึ่ง
ปัญหาก็จะมีเรื่องเส้นทางในการเข้าออก เพราะว่าไม่รู้เราจะเข้าทางไหน
คนไทยก็เข้าอีกทางหนึ่งต่างต่างชาติก็เข้าอีกทางหนึ่ง
และทีนี้ก็ไม่มีคนบอกถามตำรวจก็บอกอีกอย่างถามทหารก็บอกอีกอย่าง
ถามจอหอก็บอกอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นประเด็นที่ไม่ตรงกัน
ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าจะต้องเดินยังไงเข้าทางไหน
รอบแรกเราพลาดไปแล้วทีหนึ่งใช่
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาในวันนี้ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาด้วยตัวเอง
และเดินทางมาพร้อมกับบริษัททัวร์ โดยก่อนหน้านี้อธิบดีการท่องเที่ยว
คาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ หกพัน คน
ที่เดินทางมาเข้าชมพระบรมมหาราชวัง และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวันถัดไป
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาในวันนี้ทราบสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างดี
และเตรียมพร้อมสำหรับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
โดยนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐอเมริกาคู่นี้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่า
รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย
พร้อมกับบอกด้วยว่าวัฒนธรรมที่ได้เห็นและที่เกิดขึ้นในประเทศไทยช่วงนี้
ไม่มีเหมือนที่สหรัฐอเมริกามี
เขาจึงรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องลำบากใจ
รวมถึงไม่ใช่เรื่องที่เสียหายที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไปชมที่พระบรมมหาราชวัง
สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งประตูเดียวเท่านั้นนะคะที่จะสามารถเข้าและออกได้ก็คือประตูวิเศษชัยศรี
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
โดยวันนี้บริษัททัวร์หลายแห่งก็แก้ปัญหาด้วยการนำรถทัวร์ไปจอดที่เอเชียทีคนะคะ
แล้วก็นั่งเรือนำนักท่องเที่ยวมาลงที่ท่ามหาราชหรือไม่ก็ท่าช้างค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากพระบรมมหาราชวัง